โลไล ส้มโลไล มุดโลไล คุดโลไล เรียน โลไลมุดโลไล่คุดโลไล่ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศแล้วนะคะ
ช่วงนี้ลูกค้าถามเยอะมังคุดโลเท่าไรเงาะโลเท่าไหร่นะคะ
เพราะเป็นฤดูกาลของผลไม้หน้าร้อนทุเรียนเงาะมังคุดช่วงนี้ออกกันเยอะ
เฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะใครก็ตามที่ทำการเกษตรช่วงนี้
อาจจะต้องเตรียมพร้อมในการแปรรูปด้วยเพราะว่าผลผลิตออกมาเยอะ
แต่ว่าการส่งออกอาจจะยากลำบากหน่อยขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมดูเรื่องสภาพอากาศด้วย
เพราะตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะตอนบนนับตั้งแต่ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดไม่มีฝนฟ้าลงมาเลย
ขณะเดียวกันภาคใต้เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะตกถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ซึ่งนั่นก็มาจากด้านของลมตะวันออกนะคะที่พัดมาปกคลุมบริเวณภาคใต้
ขณะเดียวกันนะคะทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี่ยนะคะ
ก็จะมีปัจจัยคือหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะแล้วก็มีลมเย็นมาปะทะ
ทำให้มีฝนบ้างบางพื้นที่บางแต่ว่าต้องทุ่มเทไปที่ภาคใต้หน่อยในช่วงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าคาดการณ์รายวันแล้วภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนเกิดขึ้นได้เบาร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
ซึ่งเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วก็น้อยกว่ามากนะคะขณะที่ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกไม่แตกต่างกันมากนัก
มีฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่อาจจะมีฝนพร่ำลงมาแถบจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะนับตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนไล่ลงไปจนถึงภาคใต้ตอนล่าง
เหมือนกับฝั่งอันดามันค่ะที่มีฝนตกไม่แพ้กันนะคะพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลก็เตรียมรับมือกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำ
จากว่าเป็นช่วงที่สะสมความร้อนเอาไว้เยอะเมื่อเจอลมทะเลพัดมาก็อาจจะเกิดฝนได้นะคะคุณผู้ชมส่วนใครก็ตามที่อยากจะรับประทานพืชรับประทานผักผลไม้สดๆอย่าลืมนะคะ
ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีจะได้ปราศจากเชื้อโรคและสารเคมีต่างๆด้วยช่วงนี้เพลี้ยลงเยอะดิฉันคงต้องให้ลูกมือเนี่ยช่วยจัดการ ไปฉีดพ่นก่อนแล้วกันดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ตรงนั้นนะจ๊ะเอาให้ทั่วเลยนะ